ถ้าหากว่าไม่มีเงินเขาก็มีตู้ปันสุกวางกระจายทั่วประเทศเยอะแยะหลายที่
วันนี้พาไปดูสองจุดนะคะที่แรกที่พิจิตรเขามีวิธีการบอกกติกาด้วยว่าจะทำอย่างไรที่จะไม่ให้การมารับของเนี่ยอลหม่านกันด้วย
จุดนี้นะคะคือบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองพิจิตรสองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะเขาก็มีภาคเอกชนมาตั้งตู้ปันสุขให้
กับคนที่เดือดร้อนนะให้มารับข้าวของไปก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีปลากระป๋องน้ำดื่มขนมน้ำผลไม้เยอะแยะเลย
แต่เขามีป้ายเขียนไว้ค่ะว่าห้ามหยิบเกินท่านละสามชิ้น เดี๋ยวจะไม่มีใครมาใส่และแบ่งปันเนี่ยเห็นไหมคะ
ก็จัดเอาไว้อย่างสวยงามแบ่งเป็นหมวดหมู่ซึ่งทั้งวันก็มีคนมาหยิบเอาของไปตามกติกา
แล้วก็มีคนเอาของมาเติมใหม่ด้วยเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นการตกลงกันนะจะได้ปฏิบัติให้พร้อมเพรียงกันไม่วุ่นวาย ดีครับ
คุณจะมาหยิบกี่ครั้งก็ได้ไม่ว่าแต่ขอให้แต่ละครั้งไม่เกินสามชิ้นนะคะ
ไปดูอีกที่หนึ่งค่ะเป็นน้ำใจดีจากเหล่าตำรวจทางหลวงกับตู้กับข้าวตำรวจทางหลวงตู้นี้นั่นเอง
มาให้ถูกที่ค่ะเขาตั้งจุดอยู่ที่หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงเอเชียบริเวณถนนเอเชียจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ถูกต้องถนนเส้นนี้นะก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากตำรวจทางหลวงซึ่งเขาก็ตั้งตู้กับข้าวตำรวจทางหลวงเอาไว้ให้ผู้ที่เดือดร้อน
หรือผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเส้นทางนี้ให้มาหยิบข้าวของไปเลยครับ
มีมากมายเลยนะคุณใบตองคุณชนะก็มีพวกข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่ ไข่ไก่น้ำมันน้ำปลาน้ำดื่มมะละกอก็มี
เฮ้ยเดี๋ยว ใครอยากตำส้มตำนี่มาเลย มะละกอนี่ไอ้เขียวๆอย่างนั้นนี่เอาไว้ตำส้มตำอย่างดีเลยนะ
เอากลับบ้านไปตำเองได้สบายเลยคุณคะแล้วก็ยังเปิดโอกาสให้ใครใจบุญนะเอาของมาเติมมาสมทบกันได้ด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นบอกพี่กัดนะคะอยู่ที่ถนนเอเชียจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะจ๊ะที่สำคัญหยิบแต่พอดีนะคะ
คุณชีสาผมบอกเลยตู้ปันสุกแบบนี้คือถ้าอยู่ใกล้เวรยามอยู่ใกล้รอปภหรือใกล้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกถูกไหมน้องใบตอง ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกค่ะ